เจ้าลำพูนี่แสนรู้จริงเป็นสุนัข

แล้วมันก็คาบถุงดำมามาให้เจ้าของครับ
คือเจ้าของก็ทีแรกคิดว่าเป็นเหมือนกับผ้าอ้อมสำเร็จรูปของเด็กที่เอามาทิ้งไว้หรือเปล่า
แกะดูคุณผู้ชมเป็นห่อ
แล้วข้างในมีอะไรเป็นเม็ดเต็มไปหมดเลย
สรุปคือเป็นยาบ้าแล้วยาบ้าเป็นหมื่นเม็ดเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะทีนี้เจ้าของก็เลยต้องนำส่งให้กับตำรวจ
ตำรวจบอกว่าลำพูสุดยอดจริง
เพราะว่าน่าจะเป็นการนัดส่งยาเสพติดเอาใส่ถุงดำนี้
แล้วก็ไปทิ้งไว้เดี๋ยวรอให้เครือข่ายมารับ
แต่เจ้าลำพูไปเห็นก่อนไงแสนรู้เหลือเกินนะคะ
ลำพูมาสมัครเป็นตำรวจสุนัขไหมสุนัขตำรวจไหม
นี่แหละเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นอยู่ข้างกำแพงบ้านเลขที่สี่ทับสี่นะคะ
ในชุมชนอุดรพิชัยรักษ์ที่ตำบลหมากแข้ง

บ้านนี้เป็นของนางมณีวันกองปีชารัฐอายุห้าสิบเจ็ดปี
นางมณีวันอยู่กับสามี
ลำพูเนี่ยเขาอายุหกขวบแล้วนะทีนี้เจ้าของก็เล่าให้ฟัง
เจ้าลำพูเนี่ยมันไปคาบถุงดำที่วางอยู่ข้างกำแพงมา
ก็มาแทะมากัดเล่นจนถุงขาด
แล้วคุณมณีวันก็เห็นว่าข้างในมันเป็นถุงอะไร

มีอยู่แบบสี่ห้าสิบถุงมันมัดรวมกันเป็นห้ามัด
แล้วคุณมณีวันเนี่ย

แกะห่อดูเอ้านี่คือยาบ้านี่ทั้งหมดหนึ่งหมื่นเมตร
ทีนี้คุณมณีวันเขาก็เล่าให้ฟังเอาจริงนะ
ตอนที่เห็นเมื่อวานเย็นเนี่ยลำพูมันก็กำลังแกะ
กำลังแทะถุงพลาสติกสีดำเนี่ยคาบห่อสีขาวออกมา
ตอนแรกฉันยังนึกว่าเป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปเด็กอยู่เลย
พอเดินเข้าไปดูใกล้ก็ไปจ้อง

ลำพูก็คงจะคิดว่ามันเป็นขนมละมั้ง
แต่พอเอามือจับดูค่ะก้อนสี่เหลี่ยมแข็งที่มัดอยู่
เปิดออกดูโอ้คงเป็นยาบ้าแน่
แล้วคุณมณีวันบอกว่าไม่รู้จริงนะ
ว่าลำพูไปคาบมาจากตรงไหน
นี่ดูตอนที่เจ้าหน้าที่เขาแกะออกมาสิคะเห็นเป็นห่อแบบนี้เลย

สรวิสิตมีเพียรรองสารวัตรสอบสวนเนี่ยนะคะ
ก็เปิดเผยบอกว่าจากการตรวจสอบเป็นยาบ้าจริง
คงเป็นของขบวนการค้ายาเสพติดที่เอามาวางไว้ตามจุดนัดหมาย
เพื่อให้เครือข่ายมารับแล้วก็เอาไปส่งต่อให้กับลูกค้าในพื้นที่
ทีนี้ตำรวจก็ต้องยึดยาบ้าทั้งหมดเอาไว้ถ่ายรูป
ลายนิ้วมือแฝงเอาไว้เป็นหลักฐาน
ก่อนจะไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามชุมชน
แล้วก็ไปดูบ้านแถวนั้นว่าใครมีกล้องวงจรปิดบ้าง

หาเบาะแสตำหนิรูปภัณฑ์แล้วก็ยานพานะของเจ้าของ

เพื่อติดตามนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ